ไฟแดงเนี่ยก็จะมีรถหลายคันจอดติดไฟแดงอยู่
แต่มีรถบรรทุกคันหนึ่งเบรกแตกครับ

คุณผู้ชมดูภาพเหตุการณ์นี้เขาบอกว่า
ว้าย แหวกกลางนี่ นี่
มันเป็นจังหวะที่แบบโอ้โหแหวกตรงกลาง
ถึงแม้จะมีรถจักรยานยนต์ล้มก็ตาม
โอ้โหแต่ต้องบอกว่าโชคดีมากจริงเพราะว่าคือมันเป็นช่องพอดีเลย
ช่องพอดีเลยรถกระบะก็เสียหายเล็กน้อยบริเวณฝั่งซ้ายของกระบะ
แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นความโชคดีแล้วกัน
ที่ตรงกลางมีช่องแล้วคนขับรถบรรทุกค่อนข้างที่จะมีสติมากพอ
ที่จะขับแหวกช่องตรงนั้นไปนะครับ
อันนี้คือกล้องวงจรปิดที่บริเวณสี่แยกอยู่ที่บริเวณหน้าวัดแจ้ง
ถนนสายตรังกันตังในเขตเทศบาลนครตรังนะครับ รถจักรยานยนต์จอดอยู่รถเก๋ง
รวมกับจักรยานยนต์ด้วยนะฮะวินาทีถัดมาครับรถบรรทุกหกล้อเบรกแตก
วิ่งมาข้างหลังด้วยความเร็วและอย่างที่เห็นนะฮะรถบรรทุกคันนี้หาช่อง
แหวกช่องตรงกลางพอดีครับระหว่างรถเก๋งกับรถกระบะ
แล้วก็เฉียวชนรถจักรยานยนต์ไปนะฮะคนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
กระโดดออกมาทันแล้วไปยืนอยู่ข้างข้างนะครับส่วนรถกระบะเนี่ย
นี่ฮะนี่ครับนี่ฮะยืนเห็นไหมฮะไม่ล้มเลยนะครับแล้วรถกระบะก็คือถูกถากไปข้าง
ด้านซ้ายของกระบะก็เสียหายไปเล็กน้อยนะครับก็ต้องอย่างที่บอกไป
เราชื่นชมคนขับรถบรรทุกแล้วกันก็มีสติที่ไม่ขับชนนะคือขับแหวกตรงกลางไป
ทำให้เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ
ส่วนเรื่องของค่าเสียหายก็ประกันก็รับผิดชอบนะครับ
ไปต่อที่จังหวัดนครสวรรค์มีอีกหนึ่งภาพวงจรปิดคุณผู้ชมดูนะครับ
นี่ฮะโอ้โหนะครับเต็มเต็มเหมือนกันนะฮะ
อยู่ในเขตเทศบาลนครนครสวรรค์ครับคือรถกระบะสี่ประตูเนี่ยเขาเลี้ยวซ้ายมาแล้ว
ไม่ทันจะพ้นเลยมีรถจักรยานยนต์วิ่งมาแล้วเฉียวชนที่ท้ายของกระบะ
เนี่ยครับแล้วก็ถลาไปชนกับรถตู้อีกคันหนึ่งครับ
นะฮะเบรกไม่ทันก็ชนเข้าไปแล้วก็ทับชายที่ขี่รถจักรยานยนต์คันนี้
แน่นิ่งไปสลบคาพื้นไปและอย่างที่เตือนทุกครั้งแล้วครับ
วกกันน็อกสำคัญที่สุดเลยถ้าไม่สวมหมวกกันน็อกนะฮะ
อาจจะถึงขั้นกับเสียชีวิตก็ได้นะครับ
เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่าโชคดีที่เขายังปลอดภัยนะครับ